มีเหตุการณ์ทะเลาวิวาสกันค่ะภายในงานเลี้ยงบริษัทนะคะ
ในนิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบังที่ศรีราชาชนบุรีทะเลาะกันจนถึงขั้นมีคนเสียชีวิตไปหนึ่งคน

โอ้โหเนี่ยค่ะในงานเลี้ยงบริษัทนะคะในนิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบัง
คนเจ็บชื่อว่านายเจียรศักดิ์อายุยี่สิบสามถูกมีดแทงที่คอเลยนะคะ
อาการสาหัสเสียเลือดเยอะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้เพื่อน

แต่สุดท้ายนายจิรศักดิ์คือเสียชีวิตเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มหนึ่งอะค่ะ วันที่สี่ธันวาคม
ผู้กำกับการสพแหลมชะบังบอกว่าจับผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
นายอดีศรภูมิมาอายุยี่สิบห้าปีก็เป็นเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิต

ผู้ต้องหารับสารภาพว่าเคยมีปัญหากับผู้เสียชีวิตมาก่อน

จนงานเลี้ยงอะค่ะ ต่อยกัน
แต่โอ้โหพกมีดไปด้วยไงก็เลยเอามีดที่พกไว้เนี่ย
แทงเขาเลยจนเขาเสียชีวิตก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ญาติของผู้เสียชีวิตนำศพของนายจิรษักไปทำพิธีทางศาสนานะคะ
ที่บ้านเกิดที่อำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรี
บรรยากาศเศร้าค่ะพี่สาวคนกลางก็คือนางสาวอภิรมอายุยี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าน้องชายเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ

แต่คู่กรณีไม่ติดต่อมาเลยทั้งที่ทำงานอยู่ในโรงงานเดียวกัน
ตอนนี้น้องเสียชีวิตใช่ไหมครับพี่
แต่คู่กรณียังไม่มีใครมาติดต่อเลย
ญาติพี่น้องก็ไม่เห็นของเขาติดต่อมา

ฝากอะไรถึงคู่กรณีบ้างครับ
ก็อย่างน้อยอะ ไม่ต้องฝากแล้ว ไม่ต้องฝากไม่ต้องมายุ่ง
ก็จะมีการสวดพระพิธรรมสามคืน ฌาปนกิจวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคมที่วัดน้ำมุดนะคะ ที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ ญาติพี่น้องก็ไม่เห็นของเขาอะ งานเลี้ยงบริษัทนะ